ปีที่พลเอกประยุทธ์

ปีแล้ว แต่ว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่ต้องตีความครับ
กฎหมายต้องตีความ มีกิจกรรมต้องถ่ายรูป ไม่งั้นไม่ใช่
ประเทศไทยอะไรที่มันเป็นเรื่อง ได้ประโยชน์เสียประโยชน์
ต้องปลิ้นกฎหมายตีความสู้กัน แล้วกฎหมายบ้านเราโดย
เฉพาะกฎหมายรัฐมนูล คนเขียนคนร่างเขามีความเป็น
เลิศ ที่ที่อื่น ทำไม่ได้ คือเขียนให้คน เห็นแย้งกัน
เห็นต่างกัน แม้จะอ่านกฎหมายมาตราเดียวกันก็ตาม ประเทศ
อื่นเนี่ยเขาพยายามเขียนกฎหมายให้ชัดเจน ใครอยู่ที่
ไหน คนละอาชีพคนละสาขาคนละความรู้ อ่านแล้วเข้าใจ
ตรงกัน คนที่แม่ฮ่องสอนกับคนที่นาราธิวาสอ่านกฎ
หมายรัฐมนูลมาตราเดียวกันก็ควรจะเข้าใจตรงกัน แต่ว่า
ของเราไม่ใช่ มันอาจจะเป็นเพราะว่า รัฐมนูลที่อื่น
เนี่ย เขามีกันไม่กี่มาตราหรอกครับ อเมริกาในประเทศใหญ่
ขนาดนั้นรัฐมนูลเขามีประมาณสิบมาตรา บางประเทศ มี
มาตราห้ามาตรา บางประเทศไม่มีเป็นลายลักษณ์อักษรเลยด้วย
ซ้ำไปแต่เขาไม่เห็นจะต้องมานั่งตีความกันเออมันเกิดอะไร
ขึ้น ของเราเนี่ยเขียนไปเขียนมา ปาเข้าไปสองร้อยเจ็ดสิบเก้ามาตรา เกือบ
เป็นรัฐมนูลที่ยาวที่สุดในโลก มีประเทศอะไรก็ไม่รู้
รัฐมนูลเขา ยาวมากกว่าประเทศเราอยู่ ประเทศเดียว แล้วที่
ต้องเขียนให้ยาวก็เพราะว่า มีมาตรานี้ต้องไปโยงกับ
มาตรานั้นมาตรานั้นต้องไปโยงกับมาตราโน้น แล้วสุด
ท้าย โยงกันไปโยงกันมา ก็ไปอ้างมาตรานั้นโยงกับ
มาตรานี้อ้างมาตรานี้ไปโยงกับมาตรานั้น ก็เข้าใจ
ไม่ตรงกันอย่างที่ว่า แล้วต้องส่งสารรัฐมนูล คราวนี้
เนี่ยเรื่องง่ายว่านายกเป็นแปดปีเนี่ย ภาษามนุษย์ภาษา
คนคนก็เข้าใจว่าแปดปีก็คือแปดปี แต่นี่ต้องไปตีความ
ว่าแปดปีนับจากตรงไหน ทำไมรัฐมนูลไม่เขียนให้ชัดเลย
ล่ะ ว่าแปดปีนับจากการเป็นนายกไม่ว่าจะเป็นนายกแบบไหน
ก็ตามแต่หรือแปดปีเป็นนายกหลังจากรัฐมนูลนี้ประกาศใช้
หรือแปดปีเป็นนายกหลังจาก หลังจากรัฐธรรมนูลประกาศใช้แล้ว
ก็ไปลงแล้วก็มาเป็นนายก เออทำไมเขียนให้ชัดอย่างนั้นไม่
ได้ เขียนโยงกันไปโยงกันมาในที่สุดก็ไม่รู้ว่าจะนับ
หนึ่งจากไหนจากวันที่ยี่สิบสามสิงหาห้าเจ็ด หรือจากหกเมษาหกศูนย์ที่ ที่
รัฐมนูลประกาศใช้หรือว่าเดือนกันยาหกสองที่มาเป็น
นายกรอบใหม่ จากการรัฐมนูลจากการใช้รัฐมนูล ก็เลยตีความ
กันเวียนวุ่นวายเวียนหัวกันหมด คนร่างรัฐธรรมนูญเองก็แบะแบะ
ให้ความเห็นไม่ได้ว่าที่คุณร่างกันมาเนี่ย คุณต้องการ ให้
นับหนึ่งจากไหน บอกไม่ได้ครับ มันเป็นประเทศพิสดารอะไร
ล่ะครับเนี่ยประเทศไทยเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ทำไม
มันเป็นอย่างนี้ไปได้ มัน มันมันคืออะไรล่ะครับคนเขาก็
หัว วันนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจและคิดว่า
มีน้ำหนัก อาจารย์นิติศาสตร์ สิบห้า มหาวิทยาลัยดังส่งจดหมายถึง
สาร เสนอความเห็นตู่ครบแปดปีเริ่มนับจากสิงหาห้าเจ็ด ขอดูราย
ละเอียดหน่อยเถอะครับ อยากให้ท่านตั้งใจฟัง เพราะว่า ท่านจะได้
เข้าใจ อาจารย์นิติศาสตร์ห้าสิบเอ็ดคนจากมหาวิทยาลัย เขาร่วมกันเขียน
จดหมายเปิดผนึกส่งถึงประธานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องนี้
แหละ เรื่องนานการนับเวลาดำรงตำแหน่งนายกเนี่ย เขาระบุว่า
อย่างนี้นะครับ ตามที่รัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์มาตราหนึ่งห้าแปดวรรคสี่บัญญัติว่า
นายกจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกินแปดปีมิได้อ้าวชัดไหมล่ะ
ครับทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือ
ไม่ พลเอกประยุทธ์เป็นนายกมาตั้งแต่ยี่สิบสี่สิงหาห้าเจ็ด จะเป็น
ครบวันที่แปด ครบแปดปีในยี่สิบสี่สิงหาหกห้า มันก็เลยเกิดประเด็นปัญหา
ในข้อกฎหมายว่า จะดำรงตำแหน่งนายกหลังยี่สิบสี่สิงหานี้ได้
ไหม มันมีความเห็นทางกฎหมายที่ขอเสนอเพื่อประโยชน์ใน
การพิจารณา นี่อาจารย์ สอนนิติศาสตร์คณบดีเขาเสนอความเห็น
เพื่อพิจารณา เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ มาตรา หนึ่งห้าแปด วรรคสี่บัญญัติให้
นายกดำรงตำแหน่งรวมกันเกินแปดปีมิได้ อันนั้นเป็นเรื่อง
การควบคุมนายกไม่ให้อยู่ในอำนาจนานเกินไปจนเกิดการ
ผูกขาดอำนาจในทางการเมือง เมื่อพลเอกประยุทธ์เป็น
นายกตามมาตราหนึ่งห้าแปดวรรคสี่ โดยที่รัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์มิได้ยกเว้นให้ ที่
ดำรงตำแหน่งมาก่อน ก่อนที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ พลเอกประ
ยุทธ์ซึ่งเริ่มตำแหน่งนายกมาตั้งยี่สิบสี่ ห้าเจ็ดจึงต้องดำรง
ตำแหน่งได้ถึงยี่สิบสี่สิงหาหกห้าเท่านั้น เท่านั้น แล้วถ้าอยากดำรง
ตำแหน่งจนถึงยี่สิบสี่ สิงหาหกห้า ก็ต้องพ้น ตำแหน่งทันทีในวันถัดไป
แปลว่ายี่สิบห้าสิงหา พ้นตำแหน่งอันนี้เขาอ้างมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์วรรคสอง ท่านฟัง
ต่ออีกนิดหนึ่ง ถ้าหากพลเอกประยุทธ์เป็นนายกจนเกิน
ยี่สิบสี่สิงหาหกห้า โดยที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไม่แล้วเสร็จก็
จำเป็นต้องดำเนินการตามมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง ซึ่งบัญญัติว่า หาก
ปรากฏเหตุการณ์อันควรสงสัย ผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูก
ร้อง ให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติ
หน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูลจะมีคำวิจัย นั่นคือ ถึงวัน
ที่ยี่สิบห้าสองสิงหา ถ้าศาลยังไม่มีคำวินิจฉัย ก็ต้องพิจารณา
มีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์ หยุดการปฏิบัติหน้าที่จนกว่า
จะมีคำวินิจฉัยนี่เขาเสนออย่างนี้ ทีนี้ ช่วงท้ายๆ
เขาบอกว่าที่สำคัญที่สุด ศาลต้องเป็นอิสระจากผู้มี
อำนาจที่ฝ่ายตุลาการต้องใช้อำนาจตุลาการในการควบ
คุม กรณีนี้ คือพลเอกประยุทธ์ เพราะความอิสระของตุลา
และการใช้กฎหมายในการตัดสินต่อทุกคนอย่างเสมอกัน
คือสิ่งที่เรียกว่ายุติธรรม ความยุติธรรมที่ทำให้สังคมเกิดความเชื่อมั่น
นี่เป็นความเห็นของอาจารย์สอนกฎหมายระดับคณบดีของมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ
แล้วข่าวที่ตามมาคือ ระยะที่รอศาลวินิจฉัย
มันจะมีปรากฏการณ์ใดที่เกี่ยวข้องขึ้นมาอันนี้ค่อยว่ากัน
แต่เอาละบ่ายวันนี้พรรคเพื่อไทยเขาจะนำคณะไปยื่น ให้สภา ส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
ประเด็นที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งมาจากสว วันชัย
สววันชัยสอนสิริใบ้นายกยุบสภายี่สิบสองสิงหา
เพื่ออะไรเพื่อจะนั่งรักษาการต่อไปอีกสักห้าหกเดือน
นี่ มาแล้วสววันชัย สววันชัยบอกรู้กันอยู่แล้วว่าสามารถวินิจฉัยออกมาได้สามแนวทาง
ถ้าผมเป็นนายกนะ ในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย
แล้วก็รู้ได้ด้วยยานวิถีใดว่าตุลาการจะวินิจฉัยอยู่ได้ถึงปี
แปดเจ็ดศูนย์ ผมก็อยู่ แล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องของศาล
ผมก็ไม่รู้นอนหรูหนาวอะไรด้วย
แต่ถ้าประเมินแล้วว่าเฮ้ยมันไม่รอด
จับยามสามตาศาลตัดสินคอขาดกระเด็นหลุดจากอำนาจ
จะปล่อยให้เลยตามเลยไม่ได้หรอกมันเสี่ยงเกินไป
มันจะต้องรีบตัดไฟเสียแต่ต้นลม
รีบยุบสภาก่อนที่ศาลตัดสิน
แล้วจะเป็นนายกรักษาการอยู่ประคองอำนาจไปอีก ห้าหก เดือน
ดีกว่าปล่อยให้หลุดลอยไปแบบปัจจุบันทันด่วน
นี่ อย่าทำเป็นเล่นกับคำ พยากรณ์ของสววันชัยนะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย พลเอกประยุทธ์
นักข่าวถามถึงเรื่องการยุบสภานี่แหละ

แต่ยิ้มที่มุมปาก ก่อนเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า
หนังสือพิมพ์บางฉบับรายงานว่าท่านยิ้มอย่างมีเลศใน
อ้าว ฉะนั้นคำพยากรณ์ของสววันชัยก็ให้ต้องจับตามอง

นี่ เหมือนหนังใกล้จบเรื่องตื่นเต้นหน่อยร้าวใจหน่อยเดินเรื่องเร็วหน่อย
ไม่กี่วันนี้รู้กันเอามาขีดเส้นใต้ให้ฟัง
โดยเฉพาะประเด็นว่าอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยที่เขาสอนเกี่ยวกับกฎหมาย
เขาเห็นยังไงชัดเจนแปดปีก็คือแปดปี
นี่คือ เที่ยงวันนี้ในการขีดเส้นใต้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็ง
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะขีดไว้หนาเลยคุณ
แล้วก็บางคนบอกมีทางเลือกนะพักงานลาออกยุบสภา
แต่ก็ต้องรอนะรอการตีความตามกฎหมายด้วยนะครับ
ที่อาจารย์บอกอะไรนะกฎหมายต้องตีความ